คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ไปพบศพผู้ชายคนนึงถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่ทางเข้าสวนปามนะคะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นวิศวะหนุ่มค่ะอายุสามสิบห้านายธีระชูคง
คือเรียนจบคณะวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะคะ
คำถามคือเกิดอะไรขึ้นทำไมมาโดนยิงตายอยู่ตรงนี้ค่ะ
ตำรวจสพบ้านนาศาลก็ไปตรวจสอบสภาพศพคือนอนตะแคงซ้าย
ใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นสีดำยิงเข้าที่บริเวณสะบักซ้าย
ลุหน้าอกหนึ่งนัดสะบักขวาทะลุหน้าอกอีกหนึ่งนัด
มีรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มคว่ำอยู่
มีขวดน้ำอัดลมบรรจุน้ำกระท่อมตกอยู่หนึ่งขวด
วันนี้เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
เป็นสวนปามด้านข้างโรงเรียนบ้านเขาน้อยอะค่ะ จุดเกิดเหตุห่างจากถนนประมาณกิโลหนึ่ง
รอบก็เป็นสวนปามของชาวบ้านนะคะมีบ้านไม่กี่หลังอะค่ะ
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดจากบ้านหลังนึงอยู่ทางเข้าตรงจุดเกิดเหตุเลย
ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ร้อยเมตรภาพนี้ค่ะ ช่วงเวลาที่น่าจะใกล้เคียงกับช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
เห็นไหมคะ มีผู้ต้องสงสัยตามลูกศรสีเหลืองแล้วก็มีผู้เสียชีวิต ครับ
เวลาก็คือประมาณตีสองห้าสิบหกนาทีเป็นรถจักรยานยนต์สองคันนะคะขี่ตามกันมา
คันแรกสันนิษฐานว่าเป็นรถของผู้ตาย อีกคันนึงสันนิษฐานว่าเป็นคนที่ต้องสงสัย
อืม จากนั้นเวลาสักประมาณตีสองห้าสิบเก้าจะเห็นผู้ชายใส่เสื้อสีขาวขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากซอย
หลังจากนั้นไม่พบผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำก็คือผู้ตายอะค่ะออกมา ครับ
ประเด็นคือเข้าไปสองคัน ออกมาคันเดียวผู้ตายไม่ตามมาด้วย อืม เออ
นี่นะคะทีมข่าวได้คุยกับชาวบ้านที่พบศพคนแรกนางบุญมี
เขาบอกว่าตอนแรกไม่คิดว่าเป็นคนถูกยิงตายนะคิดว่าคนเป็นลม
ตอนเช้าจะเอาขยะไปทิ้งแล้วเห็นก็เลยเรียกเพื่อนบ้านมาดูแล้วก็แจ้งตำรวจ
ช่วงดึกก็จะมีคนผ่านเข้าออกไปกรีดยางบ้างอะค่ะ
แต่เมื่อคืนเขาไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะคะไม่ได้ยินเสียงปืน
ไม่ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ผ่านด้วยซ้ำ
ไม่ได้ยินเสียงเลยเงียบนี่แต่เรื่องเงียบมันเงียบ
เงียบมากเลย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เสียงรถขี่เข้าออกได้ยินไหม
ไอ้รถขี้เขาออกนั้นมันก็เป็นปกติเลยเขาไปตัดย่างรู้จักกับพ่อเขา
กับลูกมันไม่ค่อยนิดแต่ว่าไอ้กับลูกชายมันนิดนั่นเอง
คนตายเขาเข้ามาที่นี่บ่อยไหม ที่ก้อนนั้นก็เข้าบ่อยเพราะว่าช่วงเขาอยู่ไหนนี่
ถึงที่ร่างเขาโค้นส่วนย่างแล้ว แล้วก็เห็นหายไปนานแล้วนี่แหละ
พอมาเห็นอีกทีมันก็เนี่ย เป็นศพแล้ว เป็นศพ
คือบ้านของผู้ตายเนี่ยค่ะอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลนะคะ
วันนี้ญาติก็เตรียมพื้นที่จัดงานศพรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาพรุ่งนี้
น้องชายของผู้ตายค่ะนายมารวยบอกว่าปกติพี่ชายก็จะไปนอนเล่น
ไปอยู่กับเพื่อนสนิทคนนึงที่ชื่อว่าในโพรงบ้านอยู่ตรงทางเข้าที่จุดเกิดเหตุเลย
ก็จะมาอยู่บ้านเป็นครั้งคราววันเกิดเหตุพี่ชายก็นอนพักอยู่ที่บ้านกับเขา
แต่จู่ประมาณสี่ทุ่มลุกขึ้นมาเปิดไฟหลังบ้าน
เปิดไฟหน้าบ้านขี่รถจักรยานยนต์ออกไปแต่ไม่ยอมบอกว่าจะไปไหน
ก่อนหน้านี้พี่ชายไม่เคยมีปัญหากับใครจริงค่ะแต่มีปัญหากับเพื่อนสนิทอีกคนนึง
มันก็แค่เรื่องชกต่อย หกเจ็ดเดือนมาแล้วนะคะสุดท้ายก็กลับมาดีกัน

รับว่าพี่ชายชอบดื่มน้ำกระท่อมและเสพยาเสพติดด้วยค่ะ
แต่ว่าปมเหตุเนี่ยไม่รู้จริงว่าเกิดจากอะไร
แต่ไม่รู้จริงเท็จของแม่บอกมาว่า
มันเตียวโพรงที่เซ่โครงโพรงไป
ซเรย์แต่มันไม่แจ้งตำรวจประมาณสักหกเจ็ดเดือนได้เลย
ครับแต่แต่ก็กลับไปดีกันอีกไปเที่ยวอยู่กันอีกนะ

ส่วนมากเขาไม่ได้เสพมานานเลย
ทางตำรวจก็เชิญคุณพ่อคุณแม่ของผู้ตายมาสอบปากคำนะคะ
เกี่ยวกับกลุ่มเพื่อนสนิทของลูกชายที่มักจะอยู่ด้วยกัน
แล้วก็เอารูปเพื่อนเอารูปผู้ต้องสงสัยให้พ่อกับแม่ดู
กลุ่มเพื่อนของผู้ตายจะมีกันอยู่สี่คนชอบไปมั่วสุมกันอยู่เป็นประจำอะค่ะ
คุณพ่อของผู้ตายค่ะนายวิชาญบอกว่า
ไม่รู้สาเหตุจริงๆว่าทำไมลูกถึงมาโดนยิงตายแบบนี้นะคะ เคยทะเลาะกับนายโพรงอะไร ต่อยกันมั้งถ้าหลายเดือนแล้ว อ่ายังไงบ้าง

วันนี้ตำรวจก็เลยเรียกตัวในโพรงไปสอบปากคำค่ะ
สืบสวนเอารถของในโพรงขึ้นรถกระบะมาที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็เดินค้นหาพยานหลักฐานพยายามจะวิเคราะห์ช่วงเวลาที่มันเกิดเหตุที่มันใกล้เคียงที่สุดนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกก่อนว่ายังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าในโพรงมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
แค่เรียกตัวไปคุยไปสอบปากคำเพิ่ม
ศพของผู้เสียชีวิตตอนนี้ผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีพรุ่งนี้จะให้ญาติรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ ครับ